คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ถือว่าเป็นครั้งแรกของไทยที่เจอภาวะการแบบนี้
แล้วก็แน่นอนว่าหลังจากนี้คงเป็นบทเรียนสำหรับเรา
ดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ทางด้านนายอำเภอคลองลานก็มีการจับมือกับทางทหาร
ตรวจเข้มนักท่องเที่ยวที่เข้าถ้ำค่ะ
โดยนายบุญธรรมทองพิจิตรนายอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ก็ไปพร้อมกับพันเอกนัฐกรเรือนติ๊บ
ผู้บังคับกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ไปตรวจสอบที่สำนักสงฆ์ถ้ำแสงเพชร
อยู่ที่หมู่สองบ้านเพชรนิยมที่อำเภอคลองลาน
ก็เป็นสถานที่เที่ยวชมธรรมชาติชมผาจันทร์
เขาจ๊อกป๊อกแล้วก็ลานปฏิบัติธรรมหินงอกหินย้อย
คือมันมีความสวยงามเนี่ยคุณผู้ชมดูในถ้ำสิ

แล้วก็ที่เห็นเป็นแบบเหมือนกับระยิบระยับมันก็คือหยดน้ำไง
แล้วเวลาที่มันจับผลึกเป็นหินย้อยลงมามันก็มีความสวยงาม
ในอำเภอคลองลานบอกนะบอกว่าถ้ำแบบนี้
ผจญภัยหน่อยจะชอบมากเลย
แล้วก็เคยเข้าไปสำรวจถ้ำเนี่ย

เห็นเป็นห้องโถงกว้างประมาณสักห้าสิบคูณห้าสิบเมตร
แล้วมันก็จะมีพวกแบบที่ความสลับซับซ้อนนะคะ
ซอกซอยต่างให้เดินให้คลานให้ลอด
รวมถึงในถ้ำจะมีปล่องอยู่ด้านบนถ้ำด้วย
แล้วเมื่อวานนี้นะไปตรวจสอบก็พบว่ามีเยาวชน
ใช้รถจักรยานยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสี่คันค่ะ
คันละสองคนก็ไปกันแปดคนไปเที่ยวถ้ำ
สั่งให้ทางวัดทางผู้ใหญ่บ้านทหารพรานจัดเวรยาม
รวมถึงประสานกับอุทยานแห่งชาติคลองลาน
มาตรวจสอบหน่อยมาสอดส่องดูแลหน่อย
รวมถึงติดตั้งไฟฟ้าให้แสงสว่างกับนักท่องเที่ยว
เข้าไปจะได้มองเห็นภายในถ้ำ
แต่ไม่อนุญาตให้เข้าไปในโพรงถ้ำที่ลึกเข้าไปนะคะ
รวมถึงถ้ำอื่นก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยนะ
ถ้ำน้ำลอดเนี่ยก็ดังถ้ำชัยมงคลถ้ำน้ำตกวุ้งกระสัง
พวกนี้มันจะมีความสวยงามตามธรรมชาติ
อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติคลองลานแล้วก็อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า
ก็เลยสั่งการตรวจสอบดูแลอย่างเข้มข้นนะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ซ้ำรอยอีกค่ะ